คุณผู้ชมคะหลังจากที่โควิดซาสถานการณ์เริ่มดีขึ้นค่ะ
ดาราสายบุญอย่างพี่กิ๊กมะยุรินตอนนี้ก็ไปวัดไปทำบุญกันได้แล้วนะคะ
ล่าสุดค่ะเพิ่งจะไปมอบที่เหยียบเจลแอลกอฮอลล้างมือให้กับเสถียรธรรมสถาน
ส่วนที่หลายคนถามว่าเวลาเข้าวัดนั่งสมาธิถ้าไม่อยากใส่หน้ากากอนามัยเพราะว่ากลัวจะหายใจไม่ออกจะทำยังไง
ไปฟังพี่กิ๊กให้คำแนะนำกันค่ะ
ทางวัดเองก็เตรียมความพร้อมที่จะต้อนรับ พุทธศาสนิกชนที่จะไปไปเยี่ยมเยียนวัดเหมือนเดิม
แต่ว่าเราเองก็ต้องไปแล้วก็ต้องมีสติในการที่รู้สึกว่าเราก็ต้องรับผิดชอบตัวเองด้วย
ไม่ให้ทางวัดต้องเดือดร้อนเขามีที่เหยียบเจลแอลกอฮอล์ให้แล้วก็ล้างมืออะไรก่อนก่อน
ที่จะไปเข้าไหว้พระในพระอุโบสถเราอยู่คนเดียวสมมุตินะคะก็อยู่หน้าหิ้งพระคนเดียว
แล้วก็สวดคนเดียวก็ไม่ต้องมี social distancing กับใครหรือบางคนไม่ชอบใส่หน้ากากอนามัย
ใส่แล้วมันหายใจไม่สะดวกก็ไม่ต้องไปวัดละกันเราก็อยู่บ้านก็ได้
เขาสวยเพราะว่าเขาอิ่มบุญหรือว่ายังเขาสวยมากเลย
ดูมีออร่าใช่ไหมส่วนที่พี่กิ๊กโพสต์เลขสามตัวบนสามตัวล่างวันที่ลอตเตอรี่ออก
เขาบอกว่า เป็นกุศโลบายนะคะอยากให้คนอ่านขำและเน้นย้ำว่าคนเราเนี่ยนะ
จะรวยได้ต้องมีศีลสมาธิและที่สำคัญคือทำมาหากินอย่างเดียวค่ะ
จริงถ้าเราจะมองหวยให้เป็นธรรมะก็ได้หนึ่งสองสามสี่สมาธิปัญญาสี่ห้าหกก็อะไรก็ว่าไปอะไรอย่างเงี้ย
ก่อนหน้านี้ที่เล่นเล่นมาถูกกิน หรือเราได้มากกว่าอาตุ๋ยเนี่ยจนเลิกเล่นไปแล้วนะ
เพราะว่าบอกว่าไม่คุ้มถูกงวดละแสนแต่ถามว่าที่ผ่านมาจะหมดไปแล้วหลายแสน
ทำเป็นเล่นไปโพสต์เล่นถึงแม้ว่าจะเป็นกุศโลบายแต่ถ้ามีชาวบ้านถูกขึ้นมานี่ก็ดังมาได้เหมือนกันเลยนะคุณนะ ค่ะคุณผู้ชม